เหตุการณ์นี้ที่เชียงใหม่ค่ะมีคนเก็บของเก่าขายอายุหกสิบห้าปี
ถูกฆ่าตายอยู่ในอาคารร้างนะคะแล้วก็คนร้ายก่อเหตุค่อนข้างโหดเยี่ยมเลยแหละ
คุณผู้ชมคือใช้มีดฟันเข้าที่หน้าหลายแผล
คือตั้งใจว่าฟันที่หน้าอย่างเดียวจนเละเลยเขาตายนะคะ
แต่ว่าทรัพย์สินเนี่ยยังอยู่ครบเงินก็มีอะไรก็มีไม่ได้เอาไป
ก็ไม่น่าจะเป็นการฆ่าชิงทรัพย์เบื้องต้นตำรวจบอกว่า
อาจจะเป็นเรื่องของการทะเลาะกันในวงเล่าเพราะว่าก่อนที่จะถูกฆ่าตาย
เหมือนกับไปนั่งดื่มเหล้ากลับมาแล้วก็เนี่ยพบว่าเป็นศพอยู่ในอาคารร้าง
ใกล้กับสถานีขนส่งผู้โดยสารเชียงใหม่แห่งที่หนึ่ง
ตำรวจสพแม่ปิงได้รับแจ้งนะคะก็เลยเข้าไปตรวจสอบ
โดยทางผู้กำกับสพแม่ปิงชุดพิสูจน์หลักฐานแพทย์เวร
โรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่และกู้ภัย
พอเข้าไปในอาคารร้างก็เจอศพผู้ชายคนนี้นะคะอายุหกสิบห้าแล้ว
หงายที่หน้าถูกของมีคมฟันหลายแผลมากจนเวอะหวะเลยอะค่ะ
แล้วเหมือนกับตั้งใจฟันที่หน้าที่หัว พบมีดปลายแหลมตกอยู่ด้วยนะคะ
ข้างศพยาวประมาณสิบห้าเซนติเมตรแล้วก็ที่มีดเลือดเต็มเลยค่ะ
โทรศัพท์มือถือตกอยู่เครื่องหนึ่งในกระเป๋ากางเกงของผู้ตาย
มีกระเป๋าใส่สตางค์สีดำเงินก็ยังอยู่นะคะสตังค์ยังอยู่
พันก็อยู่แบงค์ห้าร้อยก็ยังอยู่แบงค์ร้อยก็ยังอยู่
กว่าบาทไม่หายเลยนะยังอยู่ครบนะคะ
ผู้ตายชื่อว่านายภัยบูลพลโคตรค่ะเป็นชาวตำบลศรีฐาน
อำเภอภูกระดึงจังหวัดเลยมีอาชีพเก็บของเก่าขาย
แล้วก็อยู่ที่อาคารร้างแห่งนี้ค่ะพันธุ์ตำรวจเอกนรบาลจิตยานันท
ผู้กำกับสพแม่ปิงก็เลยบอกว่าปกติผู้ตายจะขี่รถซาเล้ง
เก็บของเก่าริมถนนในเขตตัวเมืองเชียงใหม่
แล้วก็เอาของเก่าขายกลับมาพักกลับมานอนที่อาคารร้างแห่งนี้ทุกคืน
จากการสอบสวนเบื้องต้นทำให้รู้มาว่าก่อนเกิดเหตุช่วงค่ำเมื่อวาน
ผู้ตายเขาไปดื่มเหล้าค่ะไปกับคนรู้จัก
แต่พอเช้ามาคนมาพบกลายเป็นศพแล้วนอนจมกองเลือดอยู่ในอาคารร้างแห่งนี้
ยังไม่รู้สาเหตุที่แน่ชัดนะคะแต่ที่แน่ตำรวจบอกว่า
ไม่น่าจะใช่การฆ่าชิงทรัพย์เพราะทรัพย์สินยังอยู่ครบทุกอย่าง
เงินมันก็ไม่เอาไปตั้งแปดพันกว่าบาท
ก็เลยสันนิษฐานว่าอาจจะเป็นการทะเลาะกันจนถูกฆ่าตาย
แต่ตอนนี้พอจะรู้ตัวผู้ต้องสงสัยแล้วค่ะ
อยู่ระหว่างการตามตัวมาสอบสวนว่าเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์นี้หรือเปล่า
เจอร่องรอยบาดแผลในการถูกทำร้ายยังไงบ้างครับ ก็เท่าที่เราเห็นในภาพนะครับ ถูกทำร้ายบริเวณ ตรงใบหน้า ของมีคม เป็น ลักษณะของการ ทะเลาะวิวาทกันใช่ไหมครับ น่าจะเป็นอย่างนั้นนะดูดูดูลักษณะท่าทางของการ ของการสาเหตุของการทะเลาะวิวาท ชุดพิสูจน์หลักฐานก็ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุเพิ่มเติม

หลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์เพื่อใช้เป็นวัตถุพยานในการดำเนินคดี
แล้วก็เป็นเบาะแสในการตามจับกลุ่มคนร้ายที่ก่อเหตุนี้
ส่วนศพของนายภัยบูลกู้ภัยก็ส่งให้แพทย์ชนะสูตรอย่างละเอียดอีกครั้งนะคะ ครับ